การแสดงของคุณตั๊กกะแตนชนระดานะคะ
ที่จู่เนี่ยเจ้าภาพเขาก็ลุกขึ้นมา
คว้าไมค์แล้วก็ประกาศให้หยุดการแสดงคอนเสิร์ตเลย

เดี๋ยวมีภาพคอนเสิร์ตบางช่วงบางตอนให้ดูกันค่ะ
เลิกว่าแหละต้องกระตั้ง

คืออันนี้เป็นคลิปเหตุการณ์ที่แชร์กันในโลกโซเชียลนะคะ
คือภายหลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปเหตุการณ์นี้ออกไป
ก็ทำให้มีเสียงวิพักษ์วิจารณ์กันไปต่างนานาเลย
จากทั้งแฟนเพลงแล้วก็คนที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า
ตัวเองอยู่ในเหตุการณ์ในคอนเสิร์ตนั้นด้วย

เจ้าภาพเขาไม่อยากให้คนมารุมหน้าเวที

ก็เลยขอจัดระเบียบพื้นที่หน้าเวที
คือไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรมากนักนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้สอบถามไปยังประชาสัมพันธ์
ของต้นสังกัดคุณตั๊กกะแตนก็ยืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้จบลงด้วยดี
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทางเจ้าภาพด้วยนะคะแล้วก็ตั๊กกะแตนก็ทำการแสดงต่อจนจบนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ถ้าเราตั้งใจฟังดีเนี่ยคือทางเจ้าภาพเนี่ยเขาจะบอกว่า
ถ้าเกิดว่ามีคนมายืนตรงด้านหน้าอีกอะตะกะแตนไม่ต้องแสดงแล้วนะพูดประมาณนี้
ก็คือว่ามายืนแบบจะเต้นกันอยู่หน้าเวทีหรือมายืนออกันเยอะมาก
จนคนข้างหลังที่นั่งอยู่มองไม่เห็น ก็เป็นการจัดระเบียบ
ใช่จัดระเบียบอยากให้ทุกคนอยู่ในพื้นที่ที่มันเหมาะสม
ไม่รู้เหตุการณ์ตั้งแต่แรกพอมาเห็นคลิปสั้นก็เลยงงเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าไม่มีดราม่าอะไรเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อย